คือตอนบน

แต่ก่อนออกตื่นเต้นมาก

ถึงแม้ว่าเราจะซ้อมหลายๆรอบแล้วก็ตาม

ชีวิตนี้เราจะทำให้ดีที่สุด เราจะทำโมเมนต์ตรงนี้ให้เต็มที่ที่สุด
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำอีกไหมแล้วเราอยากทำ

เพลงที่มีเนื้อภาษาไทยในเพลงนี้ เรียน แก้มเก็บ แก้ม
ความลับนี้มันมานานแค่ไหน

ก็คือแจ้งว่า
จะให้เราไปร้องเพลงร่วมกับอีลีน่าเมนเซลซึ่งเป็น

ว่าจะเป็นเวทีไหน อืม

ใกล้ๆช่วงที่เขาจะประกาศว่า

ได้เข้าชิงเราจะได้ไปร่วมร้องเพลง

อารีนาเมเซลแล้วก็หลาย ๆ ประเทศที่ได้รับเลือก
เราเลยรู้สึก
อันนี้เราฝันหรือเปล่าพี่คือพี่พูดจริงๆใช่ไหมเราไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริงสำหรับเรา
มันเกินกว่าที่เราจะ

รับโอกาสทุกเม็ดที่สุด เรียกว่าทุกๆเรื่องที

คนแรกคำนี้มันกดดันเราขนาดไหน คนแรกตอนแรกน้องไม่ทันได้นึกเรื่องนี้เลยน้องนึกแค่ว่า
ฉันจะร้องท่อนไหนแล้วจะทำยังไงทำให้ดีที่สุด
แต่เรารู้สึกดีใจมากกว่าที่มีภาษาไทยบนเวทีออสการ์

มัน มันอิ่มมันอิ่มเอมใจกับการที่
แล้วเราได้ไปเห็นดาราระดับระดับโลก
แล้วก็ทุกคนนะคะ

ไปรับรางวัล อ๋อ
ก็เลยเราเราเราเลยไม่ไม่ตอนนั้นเราไม่ได้ไม่ได้เห็น ว่า เราโฟกัสกล้องเพราะ ว่าเราอยากเราอยากให้เรามีสติโฟกัส ใคร เออเออ
มากที่สุดแล้วก็มีความสุขกับตรงนั้นในการในการที่ส่งความสุขให้กับคนดู

ไม่รู้ว่ามันภาพมันออกมาเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ

เหมือน รู้ ได้กลับมา ย้อนดูตัวเองในในใน

เฮ้ยเออเราเราเต็มที่นะเพราะว่าตอนซ้อมเราจะไม่เก่ง
ฉันมองจนจนจนนาทีสุดท้าย เห็น เออ

ได้ได้เช็ค feedback ไหมครับ

เลยยังไม่ได้ดูอย่างแบบแบบว่า
ก็จะเห็นกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้มาก
แล้วก็มีมีหลาย ๆ คนที่

ดาวเด่น ประจำบน พรม แดงบนบน พรม ด้วย

เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็คงต้อ

จะออกมา สวยงาม เพราะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเฉิดฉายเนาะ

แต่เราไปถึงจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่า

ร้อมกัน I'm sorry ทุกคนที่แบบตายแล้วฉันใช้พื้นที่ตรง
เยอะกว่าคนอื่น ไม่ได้ อันนี้อันนี้
มีที่เขาทำไหมว่าแบบเหมือน เหมือนไม่ได้
กันมา อันนั้นอันนั้นแซวเล่นๆค่ะเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันเป็นจังหวะแค่

แต่ละประเทศเตรียมตัวกันมา Best Dress ประจำดินแดน ดีใจดีใจแทนค่ะ
แล้วก็ดีใจที่เรา

น้ำน้ำ

เต็มที่แล้วแล้วก็เรา ไม่
เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นคนไทยเราไปด้วยหัวใจคนไทย
แล้วการไหว้แสดงความสวัสดีหรือว่าความเป็นไทย
เรานี่คือเป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆแล้วก็มันมาจาก
ความเป็นไทยของเราค่ะเลยไม่ อาจจะ
อาจจะ ไม่สามารถที่จะทำได้ ทุกอย่างได้ได้
เราเราว่าเราเรากับทีมก็เต็มที่มากๆ
เราไปในฐานะ
แต่งเสียงรสชาติมีคนอัดคลิป moment ที่เราร้องเพลงแล้วบอกอยากแต่ง
งานแบบแก้ม ถึง ขั้นอย่างนี้ เลย เออ เออเออ มี แบบถึงขั้นแบบ มีคนอยากเป็นแฟน ก็เราคง คงถูกใจ
เข้ามาแสดงความสนิทสนมฉันเป็นเพื่อนแบบอะไรอย่างเงี้ยเลย ไม่ ไม่เปิด

ตอนนั้นคือพอเดินพรมแดงเสร็จแล้ว
เขาเขาจะให้เกียรติมากๆค่ะ แต่คนก็มองว่าจากเวทีนี้อาจจะต่อยอดงานของเราในวง มาก โกอินเตอร์แล้ว ถ้ามีโอกาสเราก็เต็มที่กับทุกงานที่เข้ามา ตอนนี้อยาก มีไหม ระหว่าง

อ๋อเป็นเป็นเป็นช่วงที่เรามารอจังหวะที่จะเข้าหลังเวทีแล้วก็
อ่าทาง ทางทางผู้ใหญ่ก็ก็ก็สวัสดีทักทายอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นอย่าง
ร่วมเรียกว่า produce ใช่ค่ะ produce วุ้นเส้นแล้วก็หลายๆเรื่องของดิสนีย์เราก็เลยรู้สึก ตื่น เต้น ใช่ก็ สวัสดีสวัสดีทักทาย ก่อนก่อนเขาก็ชื่นชม ฝากเนื้อ ฝากตัวไหม คะฝากเนื้อฝากตัวเออ
ขอบคุณมากค่ะ สำหรับกำลังใจทุกคนแล้วเราก็คือ คือมันเป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วก็เชื่อว่า
หลายคนก็ภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเรามีโอกาสดีๆแบบนี้เราโชคดีมากๆกับ
แล้วเราเองก็ อยากจะ ให้ส่วนนี้เป็นความสุขอย่างหนึ่ง
ค่ะ ในในใน
ในสิ่งที่แก้มว่าบ้านเรากำลังเจอสิ่งต่างๆมาก
เราขอเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทุกคนค่ะหลังจาก

Action.
มองหน้าด้วยอะ เอาตามแบบนั้นเลยนะคะ
ว่านี่เธอก็คล้ายกันและเข้าใจตัวฉันได้ดี
ไม่มีที่ใด ที่คู่ควรกับฉันสักที

แล้วก็จิกแล้วก็จิกกล้อง